มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลิกขจายนะครับ
มาดูเรื่องของขบวนการปล่อยเงินกู้รายใหญ่กันหน่อยกับชื่อที่ว่าเสียวิชัย

โอ้โหหลังนี้แบบถ่ายมุมสูงมานี่ใหญ่โตอลังการทีเดียวเป็นคฤหาสนะครับ
รวมทั้งมีญาติพี่น้องมีแม่บ้านเป็นสิบสิบคนอยู่ในนั้น
แล้วก็ขบวนการนี่น่าจะมีคนมีสีหรือว่าคนที่มีเขาเรียกว่าอะไร

ถึงปล่อยให้มีทรัพย์สินมากขนาดนี้โดยที่ไม่มีการถูกจับกลุ่มเลย
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

เลือดเนื้อและหยาดเหงื่อคนจนทั้งนั้นนะครับ
ที่กลายมาเป็นคฤหาสเป็นทรัพย์สินมหาศาล

ที่ตำรวจบุกเข้าไปเมื่อวาน
คนจนนั่นก็ทุกข์หนักหนาอยู่แล้วครับ
แต่ว่าใครเผลอไปเป็นธาตุดอกเบี้ย
นายทุนเงินกู้ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีก
หมื่นหนึ่งไปกู้เขาหมื่นหนึ่ง
ต้องจ่ายดอกวันละห้าร้อย
วันที่หนึ่งห้าร้อยวันที่สองห้าร้อย
ก็แปลว่าเดือนละ หมื่นห้าพัน เฉพาะดอก

ถ้ากู้ไปสักสองสามเดือนสี่เดือนเป็นปี
ลองคิดดูสิครับว่าเงินต้นหมื่นเดียวเนี่ย

ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่

เพราะคนที่ควรจะไปดำเนินการ
ดำเนินคดีไม่ทำและปล่อยประละเลย

ฉะนั้นวันนี้ขอดูเรื่องนี้หน่อย
วันนี้มีหัวข่าวนี่แหละครับ

ข่าวทำนองนี้มีหลายฉบับ
แต่ว่าถ้าจะเห็นภาพเคลื่อนไหว
มีไหมครับภาพที่ไทยรัฐ
ไปทำมาลองให้มาดูหน่อย

คฤหาสของเขาเนี่ยเป็นยังไง

ท่านตั้งข้อสังเกตดีๆนะ ว่ามันมีอะไรผิดปกติ เมื่อวานนี้รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล มียศเป็นตำรวจแต่ว่าตำแหน่งเขารองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ดี เอส ไอ อะ คนที่สอง เป็นพันเอกเป็นทหารพันเอกประสานแสงสิริลักษณ์
เป็นผบกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยของจังหวัดอุทัยธานีนี่คนที่สองเป็นทหารนะ
คนที่สามเป็นฝ่ายปกครอง ชื่อนายศรัทธาคชพรายุทธ เป็นปลัดจังหวัดอุทัยธานี
สามฝ่ายเนี่ย เขานำกำลังห้าสิบกว่านายไปตรวจค้นบ้านและพื้นที่เป้าหมาย
เป็นทรัพย์สินของนายวิชัยปั้นงามและเครือญาติหัวหน้าแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบรายใหญ่
ที่ตอนนี้ถูกหมายจับและยังหลบหนีอยู่ในต่างประเทศเขาไปเมื่อวานนี้สิบจุด
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นที่นั่นที่นี่รายละเอียดไม่ต้องลง
แต่ว่าที่รองอธิบดี ดี เอส ไอ บอกว่าได้อายัดบ้านพร้อมที่ดิน
สิบจุดสิบร้อยสิบแปดแปลงเนื้อที่แปดร้อยไร่มูลค่าสี่ร้อยล้านบาท
ซึ่งเป็นบ้านของนายวิชัยอยู่ด้วยเนี่ย แล้วก็ปัจจุบันก็ให้พ่อให้แม่
พักอาศัยและกำลังป่วยอยู่ แล้วก็มีคนงานในบ้าน
อย่างที่คุณก๊อฟบอกเมื่อกี้มีคนงานคนใช้สิบกว่าคน
ทีนี้หลังจากนี้ก็จะให้เจ้าของบ้านที่ดินถูกอายัดเนี่ยให้มาชี้แจง
ให้มาชี้แจงว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยได้มาจากไหนยังไง
ชี้แจงไม่ได้ยึดหมด แล้วก็ไปเอา ป้ายติดประกาศไปไว้ที่รั้วด้วย
ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นเมื่อวาน ที่ผมเกริ่นว่า
ท่านผู้ฟังตั้งข้อสังเกตไหมครับว่า ดี เอส ไอ ก็ไป
ทหารก็ไปฝ่ายปกครองก็ไป เอาแล้วตำรวจไปไหน
เขาไม่แจ้งตำรวจครับ เขาไม่ให้ตำรวจรู้ครับ
เขาไม่ไว้ใจตำรวจครับ เหตุผลก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนที่เกิดข่าวขึ้นมาใหม่เนี่ยจำได้ไหมครับ
ในข่าวบอกว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐ ร่วมพันคน
ไปเกี่ยวข้องกับนายวิชัยด้วย เกี่ยวข้องมากเกี่ยวข้องน้อยแค่ไหนไม่รู้
เขากำลังคัดกรองกันอยู่ แล้วในบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐเกือบ หนึ่งพัน คนเนี่ย
อันดับหนึ่งก็ตำรวจเจ้าเก่าครับ เขากำลังคัดกรองกันอยู่ชุดที่หนึ่ง
กรองมาได้แล้วร้อยสองร้อยคน ชุดที่สองชุดที่สามกำลังคัดกรอง
คัดกรองแบบไหนล่ะครับ ใครที่ดำมากๆคือหมายถึงว่าไปร่วมคุ้มครอง
ไปร่วมผลประโยชน์กับเขาด้วยมีเอี่ยวกับเขาด้วยได้เงินกับเขาด้วย
ไปเป็นหุ้นไปอะไรกับเขาด้วย นี่ พวกดำสนิทพวกนี้เอาให้หนัก
พวกที่สองอยู่ห่างละเว้นรู้แล้วไม่จับ
รู้แล้วไม่ดำเนินการ เขาส่งให้เดือนละเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ก็รับเข้าไปเถอะ นี่เลือดและน้ำตาคนจน
ที่พวกคุณเสพกันเข้าไปเนี่ย ไม่รู้จักละอายมั้งอะ
อีกพวกหนึ่งอาจจะห่างไม่ต้องทำอะไรมากหรอก
หรือเผลออาจจะเป็นพวกที่ คอยหาลูกค้าให้ ให้เขาไปสูบเลือด
ให้เขาไปทำทรมานทรกรรมให้ลำบากยากเข็นโดย ตำรวจเข้าไปเป็นส่วนกับเขาด้วย
เขาถึงไม่ไว้ใจไงครับ เขาถึงไม่บอกตำรวจไงครับ
ขืนบอก เผลอก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องรู้ตัวเผ่นกันหมด

ลักษณะที่ ฝ่ายทหารฝ่าย ดี เอส ไอ ฝ่ายปกครองไม่ไว้ใจตำรวจ
ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยครับตำรวจต้องไปทบทวน
ว่าเรื่องที่ไปจมปลักอยู่กับอาจมเหล่านี้
คิดกันบ้างเถอะ ว่าถึงจุดหนึ่งสังคมเขายอมไม่ได้แล้ว
อย่าว่าแต่คนอื่นเขาไม่ไว้ใจเลยตำรวจด้วยกันเองเขาก็ไม่ไว้ใจตำรวจ
รู้ไหมครับเวลาเขาจะระดมคนไปตรวจบ่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ย
เขาเรียกมาเขาไม่บอกว่าไปไหนให้มาระดมพบกันที่
สอนอนั้นสอนอนี้เวลาเท่านั้นเท่านี้ มาถึงปั๊บยศยึดโทรศัพท์มือถือหมด
หมด แล้วถึงจะเข้าห้องแล้วถึงจะแจ้งว่ากำลังจะไปไหน
เพราะถ้าไม่ยึดไอ้คนที่มันกินเงินอาเฮียเจ้าของบ่อนอยู่
ก็โทรไปบอกเขาสิครับ ว่าเฮียเตรียมตัวนะ
เขากำลังไปนะ ก็เสร็จกัน นี่ตำรวจเองยังไม่ไว้ใจตำรวจด้วยกัน
นั่นยังไม่เท่าไหร่หรอกคราวนี้องค์กรอื่นเขาไม่ไว้ใจตำรวจ
เขาถึงไม่บอก เขาถึงไม่ชวนไปด้วย
ต่อให้วิ่งตามไปขอเซ็นรับทราบเขาก็ไม่บอกเขาไม่ให้
เขาไม่ไว้ใจ ไม่อยากจะบอกว่าเขารังเกียจ
ฉะนั้นเรื่องของนายวิชัยปั้นงามเนี่ย สิ่งที่จะต้องตามต่อก็คือว่า
ไหนล่ะ ร่วมพันชื่อ ที่บอกว่ามีข้าราชการของรัฐเข้าไปเอี่ยวไปเกี่ยวข้องด้วย
เรื่องนี้สังคมอยากรู้ครับ กลั่นกรองแล้วไปถึงไหนยังไง
สอบสวนได้แล้วไปถึงไหนยังไงต้องเปิดเผยออกมา
ต้องเปิดเผยออกมา ถ้ารูปหน้าปาจมูกกันแล้วไม่ทำอะไร
ประชาชนบอกไม่ยอม ไม่ยอม
เขาต้องการเห็นว่าคนที่ไปสมรู้ร่วมคิดกับคนที่มีจิตใจอย่างนายวิชัยปั้นงามเนี่ย
ไม่ควรจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐคือข้าราชการ
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คุณไปทำอย่างนี้กันได้ยังไง
คุณไปปล่อยให้ นายทุนเงินกู้ ไปรีดนาทาเร้นกับชาวบ้าน
เดือดร้อนกันไปหมด ไม่รู้ตั้งกี่แสนลาย
ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่เห็นว่าเป็นล้านราย
เงินทองมหาศาล ไปเสพสุขกันมหาศาล
ท่ามกลางหยาดเหงื่อหยาดน้ำตาและเลือดเนื้อของคนลำบากยากจน
ขีดเส้นใต้วันนี้จะสรุปว่า ทั้ง ดี เอส ไอ ทั้งฝ่ายทหาร
และคอสช จะต้องดำเนินการเปิดหน้ากากออกมาว่า
เจ้าหน้าที่คนของรัฐที่ไปเกี่ยวข้อง
กับนายวิชัยเนี่ย มีใครบ้าง อย่าปกปิด
โทษจะเป็นยังไงไล่ออกให้ออกไล่ออก
แจ้งความดำเนินคดี ก็ต้องทำ ก็ต้องทำ
ไม่งั้นเสียชื่อคอสชครับคุณก๊อฟคุณมินครับ
มันมีกฎหมายอยู่แล้วกฎหมายเรื่องเงินกู้เนี่ย

กฎหมายเนี่ยมันมีปัญหา

เวลาจะทำอะไรจะไปดำเนินการกับ

กฎหมายมีไม่เพียงพอโทษเบาไป อ่า

กฤษฎีกาก็ไปล่างแก้ให้
รัฐบาลก็แก้ให้ส่งมาสภา

ได้ดาบแล้วเนี่ยก็ไม่เอาไปฟัน

ทำได้คือมาตราสี่สิบสี่ต้องดูว่า

ไม่ต้องใช้มาตราสี่สิบสี่ ครับ ครับ

ถ้าคุณเอาไปบังคับใช้ไปฟันก็จบนะฮะ

ต้องดูกันต่อไปนะคะก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปอีกหนึ่ง